ที่จุดแยกราชประสงค์ก็ทยอยเดินทางกลับมาถึง
ที่แยกราชประสงค์แล้วหลังจากที่วนตามเส้นทางที่กำหนดไว้
เราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากที่นั่นเลยค่ะ

ก็ราวสองชั่วโมงที่ทั้งหมดนั้นทำกิจกรรมกันเสร็จสิ้นนะครับโดยหลังจากที่มีการทำกิจกรรมคาร์มอบเสร็จสิ้นแล้ว
ราชประสงค์เรื่อยมาตามถนนราชดำรินี่เองนะครับหากเห็นตรงนี้แล้วคุณผู้ชมครับ
อยากพาไปดูบรรยากาศด้านหลังของผมนะตรงนี้คุณผู้ชมครับนี่ฮะ
เป็นกลุ่มของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ร่วมกิจกรรมคาร์มอบเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ตลอดสองฝากฝั่งที่ผมสังเกตเห็นการทำกิจกรรมคาร์มอบในวันนี้
จะเห็นว่าทางบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมสองฝากฝั่งถนนนั้นต่างพากันมาส่งเสียงแล้วก็ให้กำลังใจตลอดสองฝากฝั่งด้วย
ซึ่งณจนถึงขณะนี้คุณผู้ชมครับยังคงรอกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
นั้นจะมีการประกาศเจตนารมณ์และมีการที่จะบีบแตรส่งเสียงประมาณสี่สิบห้าวินาที

เท่านั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับคุณจุธารัฐครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณภูริพัฒน์บุญนินด้วยนะคะ

ที่อนุโสรีประชาธิปไตยรวมทั้งที่แยกราชประสงค์
ก็คือการบีบแตรยาวในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา

คุณผู้ชมยังสามารถเกาะติดสถานการณ์เรื่องของการชุมนุมในวันนี้
กับทางไทยรัฐทีวีได้ตลอดทั้งวันนะคะ